คุณผู้ชมครับมาดูความชื่นมื้นมีความสุขกันหน่อย
เมื่อวานที่สำนักงานใหญ่ไทยรัฐของเราเนี่ย
โอ้โห มีเศรษฐีใหม่

วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเด็กหญิงสามขวบ

ปรายศนียบัตรทายผลบอลโลกนะฮะ

มาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ

หวังว่าภาพนี้จะไม่ค้านสายตาใครนะคะ

เขาบอกเขาส่งปรายศนียบัตรมาอย่างถูกต้องเลย

แล้วก็ลุ้นกันอยู่เหมือนคนอื่นๆทั่วๆไปเนี่ย น้องโบนัสหนูรู้หรือยังลูก คุณแม่พยายามยกมุมปากน้อง น้องเป็นแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าเป็นผู้โชคดีคือ
งงไงน้องไม่เข้าใจ บอกทำไมคนเยอะจังแล้วหนูมารับอะไรคะ

ส่วนที่หนึ่งคือแบ่งไปใช้หนี้สินที่มีอยู่ประมาณสามล้านบาท

ก้อนสุดท้ายเก็บไว้ให้น้องโบนัส
แล้วก็ต้องขอขอบคุณไทยรัฐกรุ๊ปด้วย
จัดกิจกรรมดีแบบนี้ขึ้นมานะครับ

เนี่ยคุณพ่อเขาก็ดีใจคุณแม่ก็ดีใจนะครับ

ใช่แล้ว นั่งยังไงให้แบบว่าเป็นโชคเป็นลาภ